การนำลูกปัดมาสร้างสรรค์ให้เกิดลวดลายในเครื่องแต่งกายโนรา
เป็นการเพิ่มความโดดเด่นและความสวยงามให้กับชุดเช่นลวดลายดอกหรือลายลูกแก้ว
โดยลวดลายเครื่องลูกปัดที่นำมาใช้ในเครื่องแต่งกายโนรา
ยังขึ้นอยู่กับว่าเป็นการร้อยสำหรับชิ้นส่วนหรือตำแหน่งใดของเครื่องแต่งกายด้วย
เช่นพานโครงหรือรัดอกที่จะต้องมีความยาวที่พอดี
ได้ขนาดรอบลำตัวมีความกว้างพอสำหรับปักลวดลาย
และที่สำคัญคือมีความหลากหลายของสีลูกปัดที่นำมาร้อยเพื่อความสวยงาม